นี้แก่นำพักการเมืองต่างศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่ต้องพูดถึง
นี่เขาไปต่างจังหวัดกัน
คุณอุ้งอิงแพทองทานครับหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยไปร้อยเอ็ดครับ
ไปช่วยนายเสกสิทธิ์วัยนิยมพงศ์ชิงตำแหน่งเก้าอี้นายกอบจนะครับ
คือนายเสกสิทธิ์บอกว่ายังเป็นผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยที่เหนียวแน่นนะ
ไม่แปรพักอยู่กับพักเพื่อไทยมาตลอดลั่นเลือกเสกสิทธิ์เหมือนเลือกเพื่อไทย
ทั้งแบบท้องถิ่นและนะครับแบบ ทั่วประเทศ
แลนด์สไลด์นะครับเพื่อไทยประกาศแล้ว
ไปดูเสรีรวมไทยบ้างวีรบรุษนาแก่ครับ
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพัก
ไปไหนเราไปขอพรองค์พญาศรีสัตนานคราชนะครับ
ริมฝั่งแม่น้ำโขงฮะนี่ไปครับ
ไปที่ร้อยเอ็ดเอาเลิกเอาชัยเหมือนกันลงพื้นที่หาเสียงเดี๋ยวจะวางตัวผู้สมัครในภาคอีสานท่านบอกว่าโอ้โหเลือกตั้งครั้งนี้ใหญ่หลวงนักกระแสพรรคใหญ่ก็ต้องสู้แต่เสรีรวมไทยไม่หวั่นนะครับพร้อมสู้ศึกเลือกตั้งสมัยหน้า